อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจักรยานยนต์เช่นเดียวกัน
แต่นี่เป็นคลิปที่มีกลุ่มนักศึกษาสาว
เขาไปพยายามแสดงสิทธิ์ว่าการทำแบบนี้
การที่คุณมีจักรยานยนต์คันหนึ่งไปขี่อยู่บนฟุตบาท
แล้วก็ ขี่สวนทางนะคะก็พยายามบอกว่าเอ้ยทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ค่ะ
จะทำให้เมืองประเทศไทยเป็นเมืองที่ดีขึ้นได้อย่างไร
ก็เลยมีการโต้เถียงกันไปมาชมคลิปกันก่อนเลยค่ะ
คลิปนี้นะคะโพสต์ไว้เมื่อวานค่ะเป็นการปะทะคารมกันระหว่าง
นักศึกษาสาวกลุ่มหนึ่งที่กำลังตำหนิชายหญิง
ซึ่งขับมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนบนทางเท้าริมถนนในกรุงเทพมหานครนะคะ
โดยฝ่ายนักศึกษาพยายามพูดเตือนว่าพี่ทำผิดกฎหมาย
แต่กลับถูกคนขี่มอเตอร์ไซค์และหญิงคนซ้อนท้ายเนี่ยสวนกลับทำนองว่า
น้องมายุ่งอะไรด้วยเราไม่รู้จักกันก็เห็นอยู่ว่ารถมันติด
แล้วก็ท้าทายเลยบอกไปแจ้งตำรวจเลย
เถียงกันอยู่เกือบสามนาทีนะคะก่อนที่คลิปจะตัดจบลงค่ะ
คนส่วนใหญ่ได้ชมคลิปก็เข้ามาตำหนิชายหญิงคู่นี้
ที่ทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิดแล้วก็ยังเถียงนักศึกษาอย่างไม่ละอายนะคะ
โดยเฉพาะมีคำพูดในคลิปเนี่ยได้ยินบอกว่าที่พูดตักเตือน
ก็เพราะอยากทำให้สังคมดีขึ้นอันนี้เป็นนักศึกษาพูด

ถ้าสังคมมีพวกน้องกลุ่มเดียวก็ไม่มีประโยชน์หรอก
นักศึกษาก็เลยตอบกลับค่ะถ้าทุกคนคิดแบบนี้แล้วสังคมจะดีขึ้นได้ยังไง
ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันอย่างดุเดือดดูเดือดพอๆกับคารมในคลิปเลยโอ้โห

บางส่วนก็ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจนักศึกษากลุ่มนี้ค่ะ
สำหรับกรณีรถจักรยานยนต์ที่ขับขี่บนทางเท้าแล้วเกิดไม่พอใจคนที่เดินไปมาบีบแตรไล่
หรือทำให้ตกใจแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดต่อผู้ที่เดินสัญจรไปมานะคะ
แล้วก็มีความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่สิบสาม ด้วย
ระบุนะคะบอกว่าห้ามมีให้ผู้ขับขี่ขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันสมควร
แต่รถลากเข็นสำหรับทารกคนป่วยหรือคนพิการ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
มีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเห็นสามารถดำเนินการจับปรับได้ทันทีค่ะ

เดินอยู่บนทางเท้าคือเราเดินหันหลัง
ได้ยินเสียงดังปีนใกล้มากอะ

ทางเท้านะมอเตอร์ไซค์จอดท้ายเป็นพี่วิน
แล้วบีบแต่ไล่แล้วก็คือมองหน้าเราเหมือนกับว่าแบบ
เฮ้ย เกะกะ เออเราเป็นแบบ เหมือนเธอ ทำผิด อ๋อ

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งคือเหมือนกับว่าทุกวันนี้เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะทำแหละ
แต่ไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยในชีวิตไหม
เพราะว่าอารมณ์คนเราอย่างนี้เราก็ไม่แน่นอนไง
เกิดเตือนไปแล้วเกิดขึ้นขึ้นมาควักเอาวงอาวุธขึ้นมาทำไงอะ
แต่ก็เนาะบางครั้งก็ไม่ได้สนับสนุนให้ทำตามอย่างนี้ทุกครั้งนะ

คือแต่ว่าจริงแล้วจริงแล้วมันควรจะเป็นแบบที่น้องเขาทำกันนะ

ใช่ นี่ไงคะ เอาใจช่วยนักศึกษาหญิง

นี่ให้กำลังใจกันนะคะ